ตลาดซื้อขายถือว่าคึกคักมากๆนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะ
แปลกเลยในช่วงโควิด สิบเก้า ที่เศรษฐกิจน่าจะไม่ดีแต่
ว่าหลายสโมสรก็เลือกที่จะใช้เงินเพื่อสร้างกระแสให้
ฟุตบอลลีกกลับมาคึกคักนะครับโดยเฉพาะดีลของคู่แฝด
ทิตาวีทิตาธรอักษรศรีครับ
เอาละครับโดยเรื่องนี้นะครับซึ่งการท่าเรือเนี่ยนะครับ
เขาก็มีข่าวออกมาเป็นดีลที่ฮือฮานะครับเมื่อคู่แฝด
ดีกรีทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสามอย่างทิตาทรแล้วก็
ทิตาวีอักษรศรี ย้ายนะครับร่วมทีมการท่าเรือแบบเซอร์ไพร
แล้วก็ทั้งคู่เตรียมจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการกันใน
วันนี้แต่อย่างไรก็ตามครับหากมองถึงศักยภาพแนวรับของ
ทีมการท่าเรือจะพบว่าทีมของพวกเขามีกองหลังที่เล่น
อยู่ในทีมชุดใหญ่มากถึงสิบสามคนนะครับถ้าไม่นับทีม
เยาวชนผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังของทีมการท่าเรือเริ่ม
จากแบ็คซ้ายนะครับนอกจากทิตาธรแล้วก็ยังมีแข้งจอมเก่า
นะครับก็อย่างเควินดิโรบรามเนี่ยก็ยังอายุไม่มาก
ประสบการณ์ก็ยังดีกว่ามาตินสตูเบิลนะครับแล้วก็ยังมีจตุรพัฒน์สัตธรรม
แล้วก็ยศวรรษบนฐานนี่คือเฉพาะแบ็คซ้ายนะครับเซ็นเตอร์
มีสี่คนดาบิดโรเชล่าเอเลสดอเลาะทศพลลาเทพและ
ธนบูลเกษารัฐแม้ว่าจะเล่นตำแหน่งกองกลางตัวรับแต่
ก็ถอยมาเล่นเซ็นเตอร์ได้แบ็คขวานิติพงศ์เสลานนท์
กับอธิบดีเอติรัฐแล้วก็ยังมีนะครับอีกสองคนที่สามารถ
เล่นตำแหน่งแบ็คขวาและเซ็นเตอร์ได้ก็คือทิตาวี
อักษรศรีและอดิษรพรมรักครับ นี่ก็คือนักเตะกองหลัง
นะครับที่ท่าเรือมีอยู่ตอนนี้ยังไงต้องมีปล่อยคนออก
บ้างเลยครับเพราะว่าถ้าใช้ขนาดนี้เนี่ยโอ้โหเป็นทีม
เต็งแชมป์ไปได้เลยนะครับในช่วงเวลานักขนาดนี้